ไปพักผ่อนที่รีสอร์ทเอ้ยหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างที่มันใกล้แหล่งน้ำ
ใกล้แม่น้ำใกล้ลำคลองใกล้น้ำตกเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าทางรีสอร์ทเนี่ยเขาจะมีเรือหรือเรือคายักษ์อย่างเงี้ย
เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้พายกันเวลาจะออกเรือมันต้องใช้แรงคนในการดัน ใช่
แต่จะพาไปดูรีสอร์ทที่นี่เขาไม่ได้ใช้แรงคนในการดันเรือแต่เขาใช้อะไรไปดูค่ะ
โอ้มันเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะจอร์จ

มันเหมือนเป็นสไลเดอร์ส่งเรือ

ก็คือถ้าคุณมาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็จะหมุนตรึ๊ด

จากว่าเราจะไม่ต้องพึ่งพนักงานที่ทำให้ออกแรงในการดันเรือจนเหนื่อยจนหอบแล้ว
มันยังได้ความสนุกตื่นเต้นคล้ายกับการเล่นร่องแก่งอะคุณ

จินตนาการดูนะพอมันลื่นปลื๊ดออกไปเราจะลุ้นแล้ว
เราจะลุ้นแล้วตอนเราไปถึงมันจะคว่ำไหม

จริงมันไม่คว่ำนะคะมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ
มันเป็นการแบบว่าใช้แรงในการส่งเรือคายักษ์ให้ไปได้ไกลขึ้นนะคะ
คุณจะได้พายแบบสนุกไม่เหนื่อยแต่จริงถามว่าเหนื่อยไหม

เหนื่อยนะคะมันเป็นมิติใหม่และการแห่งการปล่อยเรือ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยสมมุติถ้าคุณไปเล่นตามทะลงทะเลอย่างนี้

เพราะว่าตรงชายหาดมันก็จะยังพายไม่ได้

ตอนไปเหนื่อยเพราะว่ามันต้านคลื่นไง

ถ้าไม่พายคือไปเกาะไหนแล้วก็ไม่รู้

วันนั้นไปพายที่ทะเลเลยนะ
ลืมแล้วไปทะเลไหน ลืมนะ